เรื่องนี้พ่อก็ออกมาร้องขอความเป็นธรรมค่ะ
บอกว่าอยากให้ช่วยเหลือหน่อยแจ้งเบาะแสมาหน่อย
กับคนขับรถกระบะที่เกิดอุบัติเหตุ
คือมาชนลูกชายแล้วตอนนี้ลูกชายเขาก็ได้รับบาดเจ็บ
ต้องนอนพักรักษาตัวนานเป็นเดือนเลยนะคะ

เรื่องนี้เนี่ยเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
ที่คุณพ่อเอามาเป็นหลักฐานให้คุณผู้ชมได้ดูค่ะ
เกิดขึ้นหน้าร้านมิตรภาพคาแคร์
ที่ตำบลโนนสะอาดอำเภอชุมแพรจังหวัดขอนแก่นนะคะ

เกิดเมื่อตอนกลางคืนของวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา
รถกระบะค่ะไปชนลูกของคุณพ่อคือ
นายทิวทัศน์โคตรเมืองอายุสิบห้าปี

เพราะว่าลูกชายในวงกลมสีแดงนะคุณผู้ชม
ลูกชายกำลังขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้าน

รถมอเตอร์ไซค์ของลูกชายมันถลายไปค่ะคุณผู้ชม
โอ้โหไฟแลบเต็มพื้นนะฮะ ใช่ค่ะ

ทีนี้กระบะคู่กรณีนี้หายไปเลยนะ

คุณพ่อของน้องทิวทัศน์เนี่ยนะคะ
ก็พาผู้สื่อข่าวไปดูจุดที่เกิดเหตุ
จุดตรงนี้คือหน้าร้านมิตรภาพคาแคร์

บอกว่าก่อนเกิดเหตุลูกชายก็ออกไปเล่นบอลกับเพื่อน
หลังจากนั้นก็ขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้าน

เหตุการณ์เกิดขึ้นสักช่วงสองทุ่มครึ่ง
ตอนนี้คุณพ่อก็เอาภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยนะคะ

ไปแจ้งความกับตำรวจที่สพชุมแพร
ลูกชายเนี่ยคุณหมอบอกว่า

แต่ว่าร่างกายของลูกชายมีบาดแผลเต็มไปหมดเลยค่ะ

เพื่อรักษาตัวประมาณสักเดือนหนึ่ง

ไปหาภาพกระบะต้องสงสัยคันนี้

เพื่อนของลูกชายที่เขาขี่รถมอเตอร์ไซค์
นำหน้ารถลูกชายแจ้งมา

แล้วก็หนีมุ่งหน้าไปยังจังหวัดเลย
มีข้อมูลแค่ว่าเป็นโตโยต้าสีบรอนแบบยกสูง

แต่ว่าคนขับเป็นผู้หญิงผมสั้น
ซึ่งก็เอาข้อมูลตรงนี้ไปมอบให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
แล้วก็บอกด้วยว่าอยากให้ใครที่พบเบาะแส
หรือว่าคนที่อยู่ในเหตุการณ์ช่วยแจ้งเบาะแสหน่อย

ไม่มาเหลียวแลไม่มาแสดงความรับผิดชอบเลย ใครก็ทุกข์เป็นธรรมดา วันนี้เนี่ยพ่อแม่ก็หวังว่าตำรวจจะเร่งสืบสวนสอบสวน แล้วก็จับกุมผู้ที่กระทำผิดเนี่ยมาดำเนินคดีตาม